คุณผู้ชมคะมีคลิปที่แชร์กันอยู่ตอนนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แล้วคนที่ไปใช้บริการในปั๊มเขาก็ถ่ายเอาไว้ได้
มีวัยรุ่นสองคนพยายามจะเข้าไปรุมทำร้ายเด็กปั๊ม
เด็กปั๊มเขาก็ไม่สู้นะคือมุมของเด็กปั๊มเขาก็มากันหลายคน

เนี่ยค่ะคนนี้ใส่กางเกงสีเหลืองเนี่ยนะเป็นคนที่พยายามจะเข้าไป
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีเพื่อนอีกคนนึงใส่เสื้อยืดสีเขียว
จะเข้าไปด้วยเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เฮ้ยทำรายการทำรายการ

รถบุบหมดแล้วเนี่ย ไม่ให้ผม ทำรายการ

กางเกงเหลืองกับเสื้อเขียวเนี่ยเข้ามาด้วยกัน

แต่ก็มีเด็กปั๊มคนอื่นเขาก็มาช่วยช่วยกันอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้คนใจร้อนเยอะนะ

ทำรายการทำ รายการ ใจเย็นกันหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ

ว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แต่เท่าที่เห็นก็คือเด็กปั๊มเขาไม่ได้สู้ไง

ถ้าเขาจะสู้ขึ้นมาโอ้โหมากันสองคนก็ยังไงล่ะ
ก็ต่อยไปแล้วล่ะแต่มันไม่โดนใช่ไหม
คือในมุมหนึ่งก็คือถ้าเด็กปั๊มเขาสู้ขึ้นมา

กับอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าสองคนนี้มีอาวุธ
ไม่ได้มีแค่หมัดก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ในโลกออนไลน์คนก็ชื่นชมเด็กปั๊มนะคะ
ที่ก็ไม่มีเรื่องอะไรก็แค่ห้ามแค่ผลักแค่ดันอะ
ไม่ได้ไปแบบโอ้โหไปตีเขากลับอะไรแบบนี้นะ

ค่ะ ก็โชคดีที่ไม่มีอะไรรุนแรงมากกว่านี้นะครับ